อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องตามความคืบหน้าค่ะ กรณีวัยรุ่นทะเลาะกันที่ตราดเนี่ยนะคะแล้วก็มีการใช้รถเนี่ย ขับแบบถอยหน้าถอยหลังอะทับคนคนหนึ่งจนเสียชีวิต ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานคนที่ขับรถกระบะเขามอบตัวแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวต้องมาฟังกันว่าเหตุผลน่ะคืออะไรส่วนมีข้อมูล ครับอาครับครับ ครับ
เติมด้วยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่มันเห็นเหตุการณ์เนี่ยชัดเจนเลยเดี๋ยวขอย้อนดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะคุณผู้ชม อะเดี๋ยวดูพร้อมกันเนี่ยนะคะรถกระบะ เดี๋ยวขอภาพรถกระบะที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ครับครับ อ่า
มันเป็นเหตุการณ์ที่มีรถกระบะจอดอยู่

ทีนี้วัยรุ่นที่เขามาจากสถานบันเทิงเนี่ยนะคะ
เขามากันเจ็ดคนแล้วก็ไปต่อที่ร้านคาราโอเกะ

แฟนของแฟนสาวของนายโอเนี่ยทะเลาะกันกับนายโอ
แล้วกรณีเรื่องขวดเบียร์ไงขวดเบียร์คือฝ่ายหญิงเนี่ยแย่งขวดเบียร์ของนายโอมาเปิดกระจกแล้วหย่อนลง
ทีนี้จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นจังหวะที่กระบะดำของนายอาคม
กับเพื่อนอีกห้าคนเนี่ยขับผ่านมาพอดี มันก็น่าจะเป็นความเข้าใจผิด ใช่ครับ

เพื่อนนายอาคมที่นั่งอยู่บนกระบะหลังเนี่ยนะตกจากรถ
แล้วในโอเจ้าของรถเข้าไปถามคู่กรณีไงว่าชนทำไมชนทำไม

จังหวะนั้นน่ะในแบงค์ในแบงค์นัทพลเนี่ยนะคะ
เขาวิ่งปรีเข้ามาแล้วเหตุการณ์มันบานปลาย
ผักอกกันทำร้ายกันจนมันเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เพราะว่านายอาคมขับกระบะชนในแบงค์ล้ม
แล้วก็เหยียบกลายเป็นถอยมาแล้วก็เดินหน้า
จนในแบงค์เสียชีวิตในแบงค์เนี่ยนะคะศีรษะเป็นแผล
คอหักซี่โครงหักร่างกายถลอกเลย
แล้วตัวนายอาคมที่ขับกระบะเนี่ยหนีไปเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาที่ตราด
แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชม สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะ
นายอาคมเนี่ยไปมอบตัวกับสพเมืองตราด
ต้องบอกไว้ก่อนว่าคดีนี้มันจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ

อันนี้คดี หนึ่ง กับสองเรื่องของการขับรถชน
และทับจนมีผู้เสียชีวิต
เออทีนี้ตำรวจก็เลยสอบปากคำค่ะ
ผู้กำกับบอกแบบนี้นะว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นจากการทะเลาะกันมีการทำร้ายร่างกายกัน
ส่วนประเด็นเรื่องของการขับรถชนเนี่ย

นายอาคมเขาปฏิเสธเขาบอกแบบนี้
ผมไม่ได้มีเจตนาจะขับรถชนจนทำให้ในแบงค์ตาย

นายอาคมเขาบอกแบบนี้รถผมเนี่ยมันเป็นรถหกเกียร์
ตอนที่เกิดเหตุเข้าเกียร์ผิด
เกียร์ผิดก็เลยทำให้เกียร์รถมันถอยหลัง

ครับแล้วก็เดินหน้าทับอีกครั้งอะไรเนี่ยนะฮะ
คือเขาบอกเขาพยายามเข้าเกียร์เข้าเกียร์ผิด
แล้วก็พยายามที่จะขับรถออกแล้วก็ไม่รู้ว่าทับอะไรอยู่ด้วย

เขาบอกว่าเนื่องจากถูกฝ่ายผู้ตายปลาขวดเบียร์มาใส่ก่อน
แต่ทางฝากฝั่งผู้ตายเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันนี่แหละ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แม้ว่าทางนายอาคมจะบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ
แต่ดูสิคะคลิปจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย
คือมันค่อนข้างชัด
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำตัวนายอาคมฝากขังศาลจังหวัดตราด
ส่วนศพของผู้ตายเนี่ยญาติก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหนองที่อำเภอเมืองตราด
โดยแม่บุญธรรมของผู้ตายอย่างนางศรีนวลไซย้อย
บอกนะคะบอกว่าหลังจากที่เจอหน้าผู้ก่อเหตุที่โรงพักเนี่ย
แม่ไปถามทำทำไมทำไมต้องมาชนลูกแม่ด้วย
แล้วผู้ก่อเหตุตอบสั้นนะแม่ผมเข้าเกียร์ผิดครับ

ทีนี้ญาติผู้ก่อเหตุเขาก็เสนอจะให้เงินหนึ่งแสน
แต่ทางฝั่งคุณแม่ไม่รับนะคะ
แล้วแม่บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยชีวิตแม่คงจะลำบากขึ้น
เพราะว่าลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
แล้วตอนนี้แม่ก็ต้องเลี้ยงดูหลานชายสามขวบซึ่งเป็นลูกของผู้ตายด้วย